ปัจจุบันเรือนไทยหาดูได้ยาก รองศาสตราจารย์ฤทัยใจจงรักแห่งมหาวิทยาลัยศิลปากรจึงได้ศึกษาและเขียนหนังสือชื่อเรือนไทยเดิม
สรุปลักษณะเรือนไทยไว้ดังนี้เป็นเรือนอยู่บนเสาใต้ถุนโล่ง
ช่วงเสาตามแนวยาวของเรือนที่เรียกว่าห้องสามารถเพิ่มไปได้เรื่อยถึงหกห้องหรือมากกว่านั้น
ส่วนความกว้างของเรือนเท่ากับสองห้อง
มีหน้าจัวสูงเพื่อถ่ายเทความร้อนและชายคายื่นยาวเพื่อป้องกันฝนสาด
ฝาผนังและโครงสร้างเอ็นเข้าหากันตลอด
มีชานบ้านใหญ่ถึงประมาณร้อยละหกสิบของพื้นที่ทั้งหมดของบ้าน
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน